ดูความเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับของกีฬายกน้ำหนัก
ซึ่งมีไฮไลท์เกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬาไทย
กรณีพิจารณาตัดสินว่านักยกคำหนักไทย
ซึ่งมีปัญหาจากการใช้สารต้องห้ามก่อนหน้านี้
จะได้ลงแข่งขันในศึกยกคำหนักชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
ซึ่งไทยเองจะเป็นเจ้าภาพจัดที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการเก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นในปีหน้าหรือไม่
สุดท้ายครับสาพันธ์มีมติ ลงความเห็นว่าไม่อนุญาตให้นักกีฬาไทยลงแข่งขันในรายการนี้ครับ
โดยให้เหตุผลว่าได้วางมาตรการในการคุมเข้มเรื่องของสารกระตุ้นต้องห้าม
ซึ่งถูกกล่าวหาว่า ใช้สารต้องห้ามนะครับ
มีประเด็นในเรื่องนี้มาก่อนลงแข่งขันแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางสมาคมนั้นก็ได้แก้ต่างแล้วว่า
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแต่เป็นการกระทำที่มาจากโค้ชครับ
จากการประชุมนี้เราได้คุยข้อดีข้อเสียกันอย่างมากนะครับ
ก็ปรากฏว่าเรายินยอมถึงกระทั่งว่าเราจะให้
นักกีฬายุวชนและเยาวชนเท่านั้นที่เข้าชิงแชมป์โลก
แต่มันติดด้วยปัญหาปัจจัยหลายประเด็น
ที่ทางสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติได้ตกลงกับทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลไว้
ดังนั้น จึงไม่ได้รับอนุมัติให้ เข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้
แต่เราก็พยายามที่ว่าจะขอให้นักกีฬาเราได้กลับเข้าแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง

ก็หลังจากนี้นะครับคงต้องมารอลุ้นกันว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันได้เมื่อไหร่
หลังจากประชุมของสหพันธ์ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้อีกครั้งหนึ่ง
จากแนวทางดังกล่าวครับทางสาพันธ์ที่ตัดสินออกมา
ก็อาจทำให้หนทางของทัพนักกีฬาไทยที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่ญี่ปุ่น
ในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างจะริบหลีลงไปด้วยเช่นกันครับ
รัสเซียรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมรอบสามสิบสองคน
เจ้าเอ็มครับวุฒิชัยมาสุกนะครับในชุดสีแดงก็ต้านทานฝีมือของทาง
อัพลาอีคานซุซูปอฟจากคาซัคสถานไม่ไหวนะครับ
ครบสามยกเนี่ยแพ้คะแนนไปครับขาดลอยด้วยครับ
เอกฉันเลยศูนย์ต่อห้าเสียงตกรอบอย่างน่าเสียดายไม่เป็นไรนะครับ
เอากันใหม่ครับขอให้ไปพีคในช่วงโอลิมปิกเกมแล้วกันครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ยี่สิบที่อีราน
ทีมไทยครับจะลงแข่งขันในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหกนะครับเจอกับคูเวท
และก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ